สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าหลังค่ำคืนนี้ไปหลายจุดหลายพื้นที่คงต้องเตรียมรับมือกับฝนที่จะตกอย่างหนักแล้วก็ตกต่อเนื่อง
สิ่งที่ตามมามีหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลมกระโชกแรงคลื่นที่สูงแล้วก็ภัยพิบัติอื่นๆ
ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโครนถล่มเหล่านี้เอง
การเตรียมพร้อมรับมือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพื่อที่จะลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดนะครับ
ต้นเหตุหลักนั้นก็เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เกาะตัวในบริเวณทะเลจีนใต้ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
โดยหย่อมความกดอากาศต่ำนี้เองมีทิศทางมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกก็คือมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ
ซึ่งวันนี้หลายจุดเนี่ยนะครับคงได้เผชิญกับสายฝนไปแล้วนั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยครับ
กลุ่มฝนนั้นเป็นกลุ่มฝนส่วนปลายของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนะครับพัดมาปกคลุมตามแนวชายฝั่งในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยทางตอนล่าง
ส่วนค่ำคืนนี้ครับถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนั้นจะเคลื่อนที่มาปกคลุมบริเวณตอนกลางของภาคนะครับจะสังเกตว่ามีทั้งสีเหลืองสีส้มสีแดงนี่คือบริเวณที่มีฝนตกหนักครับคาดการณ์ว่าจะตกหนักต่อเนื่องแบบนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับก่อนที่จะค่อยๆเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณอันดามันนั่นเองนะครับ

ที่จะขยายตัวเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้นช่วงที่คาดการณ์ว่าคลื่นจะแรงที่สุดก็คือตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะบริเวณตามแนวชายฝั่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมไปถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพื้นที่เหล่านี้ต้องระวังเรื่องของคลื่นที่สูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรรวมไปถึงอันตรายจากคลื่นสูงซัดฝั่งด้วยนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับในขณะที่บริเวณทางตอนบน
ของประเทศไทยจากการตรวจสอบก็พบว่าปัจจัยสำคัญอย่างมวลอากาศเย็น
ก่อนหน้านี้นำความหนาวเย็นมาเยือนเมืองไทยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
การว่าเราจะเห็นความรู้สึกแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือในวันพรุ่งนี้ครับ
ถ้าหากเราเปรียบเทียบอุณหภูมิในวันนี้ยังพบว่าหลายจุดนะครับยังได้สัมผัสกับอากาศหนาวๆเย็นๆ
เพราะว่าในวันนี้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยยังมีพื้นที่สีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินปรากฏอยู่
พื้นที่เหล่านี้คือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศา
ส่วนวันพรุ่งนี้จากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่สีฟ้าได้หายไปจากเมืองไทยของเราแล้ว
เหลือแต่เพียงพื้นที่สีเขียวที่ยังคงปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
คาดการณ์ว่าลมหนาวจะแผ่มาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งเนี่ยนะครับหลังวันที่
ครับแล้วก็จะเริ่มแรงขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเป็นต้นไปครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรานะครับ
จากจะต้องระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติต่างแล้ว
ต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษในระยะนี้
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยนะครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ